ตอนนี้นะคะระดับน้ำในแม่น้ำน่าน
แล้วก็ในเขตเทศบาลเมืองลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ดับน้ำเกือบจะเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
ติดตามการรายงานจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ระดับน้ำในพื้นที่ของเทศบาลเมืองน่านนะครับ
ก็เริ่มลดลงทีเรื่อยนะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็มีชาวบ้าน
บริเวณชุมชนกลางเมืองก็คือในเขตเทศบาลเมืองน่านนั้น
กำลังที่จะเก็บกวาดขยะที่มาจากน้ำนะครับ
แล้วก็เตรียมล้างบ้านเพื่อที่จะใช้ชีวิตกันตามปกติ
ซึ่งคาดว่าในวันพรุ่งนี้
สถานการณ์น้ำในเมืองนั้นก็น่าจะเข้าสู่สภาวะปกติ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีโอกาสมารายงานข่าวบริเวณนี้
เมื่อช่วงเช้านั้นพบว่าระดับน้ำนั้นยังคงสูงนะครับอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
แต่ว่าขณะนี้บริเวณที่ผมยืนอยู่นั้นไม่มีน้ำแล้ว
เหลือเพียงบริเวณที่เป็นที่ลุ่มต่ำนะครับ
ซึ่งก็มีปริมาณน้ำประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเช่นเดียวกันในขณะนี้
ซึ่งก็ถือว่าลดลงเยอะพอสมควรนะครับ
สาเหตุที่น้ำน่านไม่สาเหตุที่น้ำบริเวณนี้นะครับยังไม่สามารถลดลงได้หมดนั้น
เนื่องจากในแม่น้ำน่านนั้นนะครับยังคงมีปริมาณน้ำสูง
แล้วก็มีการไหลของน้ำมาจากพื้นที่ตอนเหนือกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้น้ำนั้นลดปริมาณลงอย่างช้านะครับ
แล้วก็ในวันนี้ผมได้มีโอกาสไปในพื้นที่อำเภอท่าวังผาอีกครั้งนะครับ
ซึ่งในวันนี้ผมไปในพื้นที่ของ บ้านศพหนอง
ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับอยู่ในตำบลตานชุมอำเภอท่าวังผา
ซึ่งล่าสุดนั้นก็พบว่าน้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
แต่หลังจากที่น้ำลดลงนั้นนะครับก็มีชาวบ้านบางส่วนนั้นนะครับ
ก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงท่านนี้นะครับ
ที่ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
รวมไปถึงข้าวของนั้นก็เสียหายไปจนหมด
ทั้งรถเข็นรวมไปถึงตู้เย็นที่นอนนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างที่มีความจำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับ
ก็เสียหายไปจนหมดเช่นเดียวกัน
ได้ ถ้าเหมือนน้องบ่าวเจ้าตัวใหญ่ตัวสูงแต่ อุ้มเจ้าขวางขึ้นบนบ้านสบายใจ นี่กว่าจะขึ้นมาถึง
มีตู้เย็นทั้งหลังเลยเจ้า ตู้เย็นทั้งหลังลอยน้ำหมด
สามีบอกแต่เจ้าไปหาบ้านแหละ
ตู้เย็น แล้วเห็นรถเข็นด้วย

ก็ฝนน้ำท่วมสงสัยจะสีแน่นอน
ในขณะที่เจ้าของร้านค้าขายของชำภายในหมู่บ้านนะครับ

ไม่สามารถที่จะขนย้ายเข้าของขึ้นสู่ที่สูงได้

ว่าหลังจากนี้ก็คงต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่
แต่ว่าเงินทุนแล้วก็ เรี่ยวแรง
รวมไปถึงกำลังใจนั้นก็คงถดถอย
เนื่องจากว่าข้าวของนั้นเสียหายไปเป็นจำนวนมากครับ

ก็อยู่กันจริงก็สองคนพี่น้องสามคน
วันเกิดเหตุก็คือเขาก็ต่างคนต่างช่วยของเหลือตัวเองใช่ไหม
ตอนนี้มันเสียหายไปยังไงบ้างมันเสียหายเยอะ
เยอะเสียหายเยอะ อืม

เงินทำทุนเรายังมีพอมีอยู่ไหมครับตอนนี้
มันก็ของมันเสียหายแล้วมันก็คงไม่ค่อย

ดูตู้ยงตู้เย็นก็พังหมดตอนแรกก็ยกขึ้นยกขึ้นบนเตียง
มันไม่พ้นไงก็ไม่มีคนช่วยแล้ว

สำหรับสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่านขณะนี้นะครับ
พบว่าในพื้นที่ปลายน้ำอย่างอำเภอเวียงสาอำเภอนาหมื่นอำเภอนาน้อยนั้นก็ยังคงมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ปลายน้ำที่ต้องรอรับน้ำจากอำเภอท่าวังผาและก็อำเภอเมืองครับ
และในวิกฤตนะครับเราก็มักจะเห็นความช่วยเหลือของชาวบ้านอยู่เสมอนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไปที่อำเภอท่าวังผาที่หมู่บ้านศพหนองนั้นก็ได้เห็นชาวบ้านนี้ช่วยกันในการทำความสะอาดบ้านรวมไปถึงเก็บข้าวของนะครับ
และก็ในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะไปในพื้นที่อำเภอเวียงสาซึ่งในพื้นที่นี้ก็ถูกน้ำท่วมและก็มีปริมาณน้ำที่สูงขึ้นเพราะว่าต้องรับน้ำไปจากอำเภอเมืองน่านนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเทศบาลเมืองน่าน